วันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่จะพิสูจน์ฝีมือพ่อหมอ
ดูดวงของลูกชายหมอผีสักหน่อยเป็นไร
แต่ใจเต้นนะ เอาจริงๆคือคือโดยปกติมดดำพี่เป็นคนไม่ค่อย ไม่ค่อยจะกลัวอะไรหรอก
แต่ว่าวันนี้พอบอกจะดูดวงก็ใจเต้นนะเพราะไม่เคยดูจริง

ใช่แล้วพี่เนี่ยเป็นคนที่พี่หนีพ่อตลอดแล้วไม่ไม่เอา
หนูว่าพี่พ่อคงผูกดวงพี่ไว้แล้วแหละ ท่านคงทำพิธีไว้เรียบร้อยแล้ว
ก่อนพ่อเสียชีวิตเขาได้บอกอะไรพี่ไว้ก่อนไหม
แต่ว่าพ่อเขาบอกว่าเหมือนกับถ้าลาหูอมจันทร์เนี่ยแค่จะไม่ให้พี่ไปไหนเลย
ให้อยู่ในบ้านและให้นอนอยู่หน้าห้อง แบบโบราณ
แล้วเขาก็จะเอาผ้ามาคลุมพี่แล้วก็เสกสวดทั้งคืน

พ่อจะสวดให้ทั้งคืนเลย ใช่

พี่เป็นลูกกี่คนความหมายพี่ไม่เข้าใจ

อ๋อพี่คือคนโตสุดเขา บอกตั้งแต่พี่อยู่ในท้องเนี่ยอ๋อเป็นความหวังเลยล่ะ

จะบอกว่าให้โชคให้ลาบก็ไม่น่าจะเชิงนะ

ทุกวันนี้ยังซื้อหวยอยู่ตลอด

พี่เอกชัยเกิดวันที่สิบกันยายน

เกิดตอนประมาณทุ่มสองทุ่มประมาณนี้นะ
จุดเกิดลักษณะตามเวลาเกิดจึงอยู่ราศีมีน
เพราะฉะนั้นถ้าดูดวงแบบคร่าวหยาบ
สิง ละเอียดมีน

เกิดอาทิตย์อยู่ราศีสิงศ์
ร่วมมุตยูเป็นคนลั้นเชื่อมั่นในตัวเองสูง
ไม่ยอมใครมีความเป็นอัตลักษณ์สูงมาก
มันสืบทอดมาจากพ่อเพราะอาทิตย์คือพ่อจันทร์คือแม่
แต่พ่อก็เป็นอริกับตัวเองตามลักษณะราศีเกิด
พ่อเป็นอลิกับตัวเองก็แปลว่าอะไร
แปลว่าในวันที่เกิดจนถึงมาในเวลาหนึ่งนั้น
ทัศนคติความคิดต่างมันจะขัดกับพ่อทั้งที่พ่อคือชีวิตและวิญญาณ
ขณะเดียวกันแม่ก็มีพระอาจารย์ร่วมเสา
เสาร่วมจันทร์แปลว่า พัดพรากพัดพราก
แปลว่าดวงชะตาต่อให้รักกับแม่มากก็อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้

หมายว่าคนที่มีเสาร่วมพระจันทร์ในชะตากำเนิด
พระจันทร์บนท้องฟ้าโคจรอยู่ในหมวดพระเสาในวันที่เกิด
เวลาที่เกิดมันทำให้พี่เอกชัยเนี่ยไม่สามารถที่จะหนึ่ง
มีความคิดความเห็นความอ่านและวิถีชีวิตในวันนั้นเป็นไปตามพ่อได้
อย่างที่เล่านั่นแหละคือขัด
กับแม่นั้นก็ไม่สามารถไปอยู่ด้วยกันได้
ญาติพี่น้องเอามาอยู่รวมเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะมีทุกข์มีปัญหา
ทำให้เป็นเครื่องพันธการแห่งภาระทุกข์ทำให้อึดอัดต้อง อยู่กัน
อยากอยู่ตรงไหนอยู่เลยอย่างนี้ชีวิตก็จะไป
ถ้าเกิดคิดความเป็นครอบครัวเมื่อไหร่นะ
พี่กระชัยก็จะเจอแต่ปัญหามีแต่ความทุกข์
ขัดต่ออุดมการและความคิดที่จะสร้างสรรค์ไปข้างหน้ามาก
ในพื้นชะตามันมีกรรมกำหนดไว้แบบนี้

ต่อมา ตนุไปเป็นวินาศ มันใช่บ้างไหม

คนเกิดลักษณะราศีมีนตามการคำนวณแล้วเนี่ยนะ
เทพประจำตัวคือเทพพระรหัสบดีคือเทพฤษี
ฝ่ายการเรียนรู้และพัฒนา
ตัวเองเป็นคนลึกลับซับซ้อน
และบางทีบางเรื่องที่รู้รู้แป๊บเดียว
คนที่ถ่ายทอดความรู้ตายตายตาย
เหมือนกับเป็นคนเหมือนกับยุคสุดท้ายแล้วอย่างไร

แล้วคนที่ส่งต่อความรู้ก็ตายจากไปหายไป

ก็นี่ไงเล่าเรื่องพ่อนี่ไงเมื่อกี้
ทำไมพี่อย่างที่พ่อหมอลักษณ์บอกพี่ขนลุกเรื่องอะไร
ขนลุกว่ามันมันแน่นมากอะ แล้วมันใช่หมด
คนที่มีอิทธิพลอย่างนี้มักจะเป็นคนมีลักษณะดังต่อไปนี้

สองเป็นคนชอบความเป็นระเบียบเจ้าระเบียบ
แม้ว่าตัวเองจะไร้ระเบียบแต่ก็ชอบความเป็นระเบียบ
สาม เออ เอาละเอาละเพราะอะไรรู้ไหม

เพราะว่า มันเป็นอยู่ในส่วนของการบริหารการจัดการได้
เช่นไอ้ที่ลกเนี่ยเพราะข้าไม่มีเวลา
แต่ในวันหนึ่งข้าทำมาทุกอย่างนะข้าจึงจับผิดเองได้ไงว่า
เองผิดอะไรเองไม่ระเบียบอะไรเองมั่วอะไรเองซุกอะไร

ข้อต่อมา คนที่มีอิทธิพลดาวพระหัสดีเป็นดาวประจำตัวอย่างนี้

หนึ่งเพราะคนใกล้ตัวป่วยแล้วไม่รู้จะทำไงใครคำตอบไม่ได้
หาคำตอบแม่เองเลยว่าถ้าหมอยาทำแบบนี้
แพทย์แผนพยานทำแบบนี้ถ้าอันนี้ต้องกินก่อนอาหาร
กินก่อนอาหารก็ต้องมีเหตุผลตอบเองเนี่ย

เพราะอะไรยังไงสุดท้ายอีตานี่ก็เลยเป็นหมอ
รู้ว่าอันนี้ต้องไปหาคนนั้นอันนี้จะหาหมอคนนี้
มันเป็นแบบนั้นแบบนี้เข้าใจไหมเลยรู้เยอะไง
ความเป็นครุในตัวเองมันมีสูง

ในห้องนอนพี่เนี่ยมดดำ
ถ้าพี่ออกมาจากห้องปั๊บเนี่ยใครเข้าไปเนี่ยพี่จะ รู้ พี่จะ รู้
เพราะว่าพี่ตั้งน้ำหอมไว้พี่หมุนไว้ตรงไหนเนี่ย

อะไรที่พี่วางวางวางวางวางวางวางไว้ไปที่เป็นของพี่อะ
ใครเข้าไปจัดการหรือใครเข้าไปหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
พี่จะกลับมาถึงปุ๊บมันไม่อยู่ในตำแหน่งเดิม
นี่พี่รู้พี่เป็นคนที่เจ้าระเบียบ
แต่ตัวเองเป็นคนไม่มีระเบียบ
แต่ที่ไร้ระเบียบไม่ใช่เพราะตัวเองขี้เกียจ
ไม่มี เวลา ไม่มี เวลาเหมือน ที่อาจารย์พูดแบบ เป๊ะ เลย อืม แต่ จริงๆช
แต่จริง ๆ ชอบที่ ไม่ได้ถ้าไม่มีระเบียบนี้
เดินปั๊บเนี่ยมือก็จะลูดไปเรื่อย
ฝุ่นปั๊บเนี่ยแม่บ้าน โดนแล้วแสดงว่าไม่ทำงาน รู้ทันทีเลย
เยอะนะเรานะ เป็นเยอะเป็นเยอะมาก
ไม่เป็นเกินเกินปกติคนธรรมดา

คนที่สอนผมเรื่องนี้คือครูโหนพัฒนาพัฒนสิริ

ตนุเป็นวินาศเป็นคนมีระเบียบเจ้าระเบียบ
แต่ไร้ระเบียบที่สุดท่านฟันตรงนี้เลย
ผมเลยจำนี่มันเข้าเกณฑ์ที่ครูสอน
ผมเข้าโรงพยาบาล ปั๊บหมอเช็คเรื่องโน่นเรื่องนี่
ซึ่งตัวเองจะรู้แล้ว
รู้เรื่องการตรวจเลือดว่าเป็นยังไงอะไรค่า
ของมันเท่าไหร่ คือจะเข้าใจหมด เข้าใจ หมด
ยาเนี่ยที่หมอบอกกินก่อนกินหลังกินหน้า
มันจะเป็นเพราะอะไรยาในจำนวนกี่กรัมกี่มิลลิกรัม
เป๊ะหมด คือพี่จะรู้หมดเลยถ้าหากว่าหมอที่แบบเข้าเวรอยู่ติดติดกัน
มาถามพี่พี่ก็จะย้อนทันที ทำไมไม่ไปดู report ของหมอคนโน้น
มาถามทำไมถึงรู้ แล้วจะบอกได้เลยว่า
ตะกี้เนี่ยมันกินอะไรเข้าไปมันเป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เหตุการณ์นี้มันเก็บตรงนี้มันพ่อมาทักอย่างนี้
คือจะบอกหมอได้หมดเลย ไม่ใช่ฉลาดคือหัวหมอเลยแหละ คือฉลาดเลยล่ะ
มันเป็นมานานแล้วยังไอหัวหมอเนี่ย ตั้งแต่เกิด ตั้งแต่
ตั้งแต่เด็กๆมาเป็นอย่างนี้มาตลอด จริงๆ แล้วก็ไม่ชอบเดินตามคนโง่อืมอืม
ชอบคุยกับคนที่เขาเขาเก่งๆเอาจริงๆแล้วผมจะจำหมดเลย
จำหมดเลย เวลาใครพูดใครสอนอะไรพี่จำแม่นเลย
จำแม่นมาก และสิ่งที่แบบถูกใจมากคือเป็นฤาษีที่ไม่เคยไปเรียนโรงเรียน อืม
ใช่ จะเรียนรู้ด้วยชีวิต

คือโรงเรียนผมก็เรียนอยู่ในหมายถึงว่าองค์ความรู้อย่างอื่นๆนะน้องแหม่ม
ถ้าผมอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับกล้อง ภายใน สามสี่ วันเนี่ยผมจะรู้เรื่องกล้องให้หมดเลย

ผมจะทุ่มเทกับตรงนี้ ถ้าผมอยากจะรู้เรื่องโขน ผมต้องรู้เรื่องโขนให้ได้
ผมจะไปจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ผมต้องรู้ให้ได้ว่าในจังหวัดสุพรรณบุรี
มีกี่อำเภอมีประชากรเท่าไหร่ มีศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอยู่ตรงไหนบ้าง อืม

พ่อแม่มีลูกทั้งหมดห้าคนเป็นเหมือนกันไหมคะ

ไม่ต้องตอบไม่มีใครเหมือนผมจะบอกให้ในโลกนี้
แล้วทุกวันนี้พี่เอกเหนื่อยพี่เอกชัยเหนื่อยอยู่ทุกวัน
ทุกเวลานาทีเหนื่อยและท้อใจที่สุดและถอยใจคือ
ทำไมคนแบบเราไม่มีอยู่ในโลกวะ
ทำไมเหมือนทั้งไม่คิดแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนี้
คิดแบบนี้แล้วจะเป็นปัญหาคิดแบบนี้แล้วมันไม่ครบ
ไม่สมบูรณ์ทำไมไม่ทำให้จบไอ้สิ้นคือเหนื่อยไงเหนื่อยใจ
ทำไมคนอื่นมันไม่ได้คิดแบบนี้ถูกต้องไหม
ก็ถามอยู่ตลอดว่าน้องมึงเกิดมาทำไมกันแต่ละคน
พี่เดียวกันชีวิตในวัยเด็กพี่เป็นยังไงเล่าให้หนูฟังหน่อย

พี่ลำบากไหมทำงานมาตั้งแต่เด็กหรือเรียนหนังสือมายังไง

เมื่อก่อนชาติที่แล้วนะคุณเอกชัยเคยเป็นเจ้าเมืองมาก่อน

ทำไมตอนเกิดมาที่ดินสักแปลงหนึ่งยังไม่มี

ถ้ามดดำเจอพี่ตอนนั้นน่ะพี่อาจจะเสียตัวก็ได้

บันทึกเสียงชุดแรกเนี่ยไปเสนอค่าย

เซ็นสัญญาเรียบร้อยดีใจมากเลย
อีกเจ็ดวันค่ายประกาศล้มละลาย
ไปฝักไฟการเป็นชาติที่แล้วในเดี๋ยวนี้
ว่าจะต้องไปแสดงความเป็นเจ้าได้ยังไง

เริ่มขึ้นแล้วเริ่มได้แล้ว

คือมันจำเป็นต้องย้ายเพราะสังกัดนั้นมันล้มไปแล้ว

ชื่อว่าเพลงพี่มีแต่ให้ก็คือเพลงแจ้งเกิด
แจ้งตื่น